จับตาความสัมพันธ์ของคู่นี้ดีกว่านะคะ
น้องมีย่าค่ะลูกสาวของพี่พีช

เด็กกับนายอาชิกับหนุ่มอาชิเนี่ยแหละค่ะ

หลายคนก็แซวบอกว่าเปิดตัวหรือเปล่าค่ะ
เฉพาะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสองบ้านเลยค่ะ
แถมล่าสุดภาพนี้เลยค่ะพี่ฟุ๊กนะคะยังลงรูปน้องมีย่าไปร่วมกินอาหารญี่ปุ่นด้วยกันค่ะ
ยืนยันความสนิทสนมเป็นพิเศษค่ะ
โดยเมื่อวันเด็กที่ผ่านมาค่ะพี่พีชก็พาครอบครัวออกอีเวนต์ค่ะ
งานนี้นักข่าวคว้าตัวมาสัมภาษณ์เลยค่ะเปิดใจน้องมีย่าเลยนะคะว่า
คือยังไงกับพี่อาชีค่ะน้องมีย่าก็ยอมรับนะว่า
สนิทกันค่ะพี่คือมิย่าเนี่ยอายุสิบหกพี่อาชีสิบแปดกับสิบแปด สิบเก้าปีค่ะ
คือเป็นเพื่อนเป็นพี่กลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะ
ส่วนพี่พีชมองนะคะว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติวัยรุ่น
คือส่วนตัวก็โอเคนะคะโดยมีประโยคเด็ดบอกนะคะว่า
ถ้าพูดแบบบ้านเลยทั้งคู่ก็โปรไฟล์เหมาะสมกันดี
แบบนี้นะคะครั้งนี้ยืนยันนะคะว่าทั้งพ่อและแม่ก็ให้น้องอาชิกับมิย่าเนี่ย

แล้วก็ เออจริงๆก็ ถ้าพูดแบบ
ยังไงบ้านก็โปรไฟล์ก็เหมาะสมกันทั้งคู่
ก็เจอทั้งทั้งพ่อปุ๊กแม่โบแล้วก็ ครอบครัวก็ทานข้าวด้วยกัน ก็จริงๆก็เป็นคนสนิทกันค่ะ ก็อย่างที่คุณพ่อบอกอาชีก็อาจจะเขาอาจจะไม่ คุยคุย กันอยู่
ชินเท่าหนูเนาะเพราะหนูก็จะแบบออกงานเจอคนเยอะก
นะคะทำข่าวตั้งแต่รุ่น
พ่อยันรุ่นลูกเลย โอ้ ค่ะน่าภูมิใจ จาก